เอาละครับพี่น้องคู่นี้โอ้โหฝนตกตก
คือเขาไปทำบุญศาสตร์เดือนสิบกันมามาจากนครศรีธรรมราช
แล้วจะไปเที่ยวที่ตรังไปลงเล่นน้ำที่หาดฉางหลางครับ
ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม น้ำอะมันดึงลงไปฮะ
มันเป็นร่องคุณผู้ชม เป็นร่องน้ำไปเล่นน้ำทะเล ค่ะ
แล้วน้ำทะเลมันดึงลงทะเลไปครับ ปฏิบัติการการค้นหานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
ไม่มีปฏิหารครับ ไม่เกิดปฏิหารครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากมาทำบุญศาสตร์เดือนสิบเสร็จเรียบร้อยช่วงเช้าใช่ไหม
นายธรรมรงคงนุกูลอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นพี่ชาย
และนายชัยวัดคงนุกูลอายุสี่สิบห้าปีคนนี้เป็นน้องชาย
พี่น้องตำบลบ้านนิคมครับอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
พาครอบครัวไปเล่นน้ำกันที่หาดฉางหลาง ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
กำลังเล่นน้ำกันอยู่สี่คนจู่ในชัยวัดคนน้องอะนะ
โดนเกลียวคลื่นครับดึงลงมาดึงลงไปเสียการทรงตัว
นี่คือจังหวะที่เขาเดินหากันแล้วเดินจูงมือกันหน้ากระดานหาครับ
หายตรงที่ทะเลมันดูดลงไปฮะ นาย ธรรมรงค์พี่ชาย รีบว่ายไปช่วย ค่ะ แล้วตอนนี้ทางหน่วย กู้ชีพ
แต่กลับโดนกระแสน้ำซัดครับ คราวนี้หายทั้งคู่
หลังเกิดเหตุทีมค้นหาและชาวบ้านระดมกำลังกันครับค้นหาร่างผู้สูญหายกว่าห้าชั่วโมง
ต้องหยุดก่อนมันค่ำแล้วน้ำมันขึ้นแล้วด้วยคลื่นก็แรง
เมื่อเช้าเจ็ดโมงครึ่งหากันต่อในที่สุดพบร่างของนายธรรมรงค์อายุสี่สิบเก้า
อยู่ห่างจากจุดศูนย์หายไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับสภาพศพเขานอนคว่ำหน้าอยู่ริมหาด
นุ่งกางเกงขาสั้นสีเขียว ต่อมา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมค้นหา
พบร่างนายชัยวัฒน์นอนคว่ำหน้าลอยอยู่กลางทะเลครับ
ห่างจากจุดที่หายไปประมาณสามกิโลเมตร ญาติที่เฝ้ารอการติดตามค้นหานะครับ
มีความหวังกว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนั้น พอเห็นร่างผู้สูญหาย
ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับ ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
และจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชต่อไป
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลแบบนี้ จุดดังกล่าวไม่ค่อยมีใครจะไปเล่นน้ำ
เนื่องจากหาดมันเป็นร่องน้ำครับเหมือนแอ่งกระทะ อืม
ถ้าลงไปแล้วทรงตัวยาก ในห่วงสิบปีที่ผ่านมา
คุณผู้ชมต้องฟังข้อมูลตรงนี้ มีคนจมน้ำแถวๆนี้มาแล้วกว่าสิบคนครับ
กว่าสิบรายครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีป้ายเตือน
ขนาดป้ายเตือนมันยังถูกซัดหายไปในทะเลเลยครับ
เอาป้ายมาปักใหม่นะครับเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมครับ
แล้วก็คนที่ดูข่าวอยู่ ต้องไม่เล่นน้ำนะครับ
ในบริเวณที่มันเป็นร่องน้ำ น้ำมันซัดขึ้นมาบนหาดก็จริง
แต่แรงเนี่ยมันจะดึงลากและดูดตัวท่านลงกลับไปในทะเลนะครับ

ว่าถ้าคนไม่เคยไปหรือแม้แต่คนในพื้นที่เอง
ก็อาจจะไม่รู้ว่าจุดไหนนะคะใช่